ช่วงนี้เรื่องราวของความเชื่อยังมีให้ได้ติดตามนะครับ
อยากจะให้ไปดูรายงานชิ้นนี้หน่อยนะครับกับตลอดความเชื่อ
เรื่องราวของความเชื่อเนี่ยเราก็มีมานำเสนอคุณผู้ชมแล้ว
บางคนบอกว่าอยากจะไปกราบไหว้สารไปขอโชคขอลาบ
ไปดูซิว่าที่ไหนเขามีความเชื่อเราก็จัดมาให้คุณผู้ชมเลย
เพราะฉะนั้นจัดให้สำหรับในสัปดาห์นี้เผื่อใครยังไม่รู้ว่า
สุดสัปดาห์จะพาคุณแม่ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนดี
ไปที่นี่ก็ได้นะครับที่ศาลขุนด่านเจ้าพ่อเสือ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่เป็นยังไงฮะ

ช่วงบางว่า คือที่ตั้งของศาลเจ้าชื่อโด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของย่านฝั่งธน
เชื่อกันว่าหากมาขอพรหรือบนบานสารกล่าว
ก็จะสมปรารถนาเกือบทุกราย
เป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตา ศาลขุนด่านเจ้าพ่อเสือ
เวลาจะสอบจะอะไรเงี้ยครับก็จะมาไหว้ขอพรให้สอบผ่านนะครับ
ให้กิจการรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง
ผมมาขอยอดขายรถยนต์นะครับ
ที่ผมขอท่านไว้ก็สมมติว่าสิบคัน

ห่วงเวลาของการตัดถนนเพชรเกษมในพื้นที่บางว่า
ทำให้สารเพียงตาซึ่งอยู่บริเวณนั้น
ถูกดินทับ คืนหนึ่งชายในชุดนักรบโบราณ
ได้ไปเข้าฝันคุณลุงประเสริฐธรรมา

และได้เอ่ยปากขอไปอยู่ในพื้นที่ของคุณลุง
ท่านจึงได้สร้างสารขึ้นให้เป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณ

สร้างศาลกลลาดนักรบโบราณ
จุบันสารเจ้าแห่งนี้
มีองค์ประธานของศาลอยู่สององค์
คือเจ้าพ่อขุนด่านในชุดนักรบไทย
นั่งพนมมืออยู่กลางศาล
ซึ่งเชื่อกันว่าคือเจ้าเมืองหน้าด่านกรุงธนบุรี และองค์ตัวเหล่าเอียะ
หรือชาวไทยเชื้อสายจีนเรียกกันว่า เจ้าพ่อใหญ่
ซึ่งเป็นองค์เดียวกันกับองค์ประธานที่สารเจ้าพ่อเสือพระนคร
ที่นี่จึงเป็นที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สององค์
ที่อยู่ควบคู่มากับชาวฝั่งทนอย่างช้านาน
ซึ่งธรรมเนียมการไหว้สารเจ้าแห่งนี้
ยังยึดแบบแผนการไหว้เจ้าแต่เดิม
ที่ต้องเริ่มต้นจากเทพยดาฟ้าดิน
หรือทีกงซึ่งเปรียบเสมือนการบอกกล่าวเบื้องบนให้รับทราบ
แล้วจึงไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในต่าง
อันได้แก่เจ้าพ่อขุนด่าน เทพบริวาร และเจ้าพ่อใหญ่เป็นต้น
ขอพรท่านให้ประสบความสำเร็จในด้านการงาน
แล้วก็พอดีแม่ป่วยอะค่ะแม่ก็หายออกจากโรงพยาบาล
พี่ก็เลยมาไหว้แก้บนค่ะตอนนี้
และหากบนบานสำเร็จผู้มาไหว้ก็จะแก้บนตามกำลังตน
ซึ่งสารขุนด่านเจ้าพ่อเสือแห่งนี้
มีการแก้บนด้วยหนังกลางแปลง ซึ่งสืบทอดมาหลายสิบปี
ซึ่งหนังกลางแปลงที่นำมาฉายนี้ ถือว่าเป็นการฉายเพื่อถวายเจ้า
โดยมีลำดับการฉายหนังที่เป็นธรรมเนียมเฉพาะ
คือเริ่มต้นด้วยหนังเรื่องโป๊ยเซียน
ซึ่งเป็นการแสดงอุปรากรจีนหรืองิ้ว
แล้วจะตามมาด้วยหนังปกติสองเรื่อง
และปิดท้ายด้วยหนังเรื่องโป๊ยเซียน

มันก็ต้องหนังแก้บนก็ต้องมีหนังงิ้วตลอดทุกเรื่องทุกครั้ง
อยู่คนที่เขาบ่นว่าเออสำเร็จนะขอแล้วลูกจะถวายหนังให้นะ
กี่คืนน่ะหนึ่งคืนสองคืนสามคืนก็สุดแท้แต่
เพราะในอดีตงิ้วจัดเป็นการแสดงที่นิยมจัดหามาถวายศาลเจ้า
แต่เมื่อเวลาผ่านไปคณะงิ้วมีจำนวนลดลง
และราคาว่าจ้างที่สูงมาก
หนังกลางแปลงจึงได้มาแทนที่ในที่สุด
หนังกลางแปลงที่ศาลขุนด่านเจ้าพ่อเสือที่บางว่าแห่งนี้
จึงเป็นสิ่งแสดงความศักดิ์สิทธิ์และศรัทธาของผู้คนที่บนบานสารกล่าวจนประสบความสำเร็จ
สืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้

ใช่ค่ะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะ

เรื่องของแบบว่าศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มากขออะไรก็สมหวังสมปรารถนากันไป
ก็เลยมีคนมาฉายหนังมาแก้บนกันเยอะแบบนี้นะคะ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อแล้วกันที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะ